กลับมาในช่วงนี้นะครับมีเรื่องราวนำเสนอเรื่องของความเชื่อใช่แล้วเรื่องของความเชื่อที่เห็นเรารำแบบนี้เนี่ยเราต้องซ้อมรำก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำพิธีกรรมแบบความเชื่อสมัยโบราณการลำผีฟ้าของชาวบุรีรำเขาบอกว่าเชื่อว่าการลำผีฟ้าแบบนี้สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้แต่ว่าพิ
ธีกรรมเขาจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ ต้องมาดูก่อนเพราะว่าเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันว่าทำกันยังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ นี่เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านที่บ้านสวัสดีจังหวัดบุรีรัมย์กำลังทำพิธีกรรมลำผีฟ้าซึ่งเชื่อว่าจะช่วยรักษาอาการป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ตามความเชื่อที่สืบทอครับ ดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ โดยการทำพิธีกรรมลำผีฟ้าแบบ อืม
เส้นบูชาพญาแถนด้วยเครื่องบูชาที่เรียกว่าเครื่องคายขันคายขันห้าคายขันแปดด้วยกันซึ่งเครื่องเส้นเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยรวมไปถึงเอาเสื้อผ้าของผู้ป่วยด้วยนะคะนำมาวางใกล้ๆกับคนป่วยแล้วก็จะมีการทำพิธีเสี่ยงทายว่าผีฟ้าหรือว่าพญาแถนจะมาเข้าทรงหรือไม่ ถูก อ๋อนี่ไงแบบนี้
ชาวบ้านที่เขามารวมตัวกันเนี่ยก็จะมาด้วยการแต่งกายสวยงาม
ผ้าไหมชุดผ้าไทยต่างแบบนี้มีนุ่งสบายด้วยนะคะ
สวยงามมากโดยจะมีการฟ้อนรำแบบนี้
เป็นวงตามจังหวะเสียงแคนและจังหวะกลอง
จากนั้นผู้สูงอายุที่ร่วมพิธีก็จะวิ่งค่ะคุณ
วิ่งมาไล่กันแย่งหุ่นช้างหุ่นม้านะคะ
ที่ผ่านการทำพิธีเพื่อที่นำไปบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
ซึ่งพิธีกรรมลำผีฟ้านอกจากจะเป็นการสืบทอดพิธีกรรม
ประเพณีตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
ยังเป็นการเนี่ยค่ะสร้างความรักนี่คือความรักนะคุณ
ก็คือเขาจะไปแย่งตัวหุ่นช้างหุ่นมาที่ทำพิธีกรรม
ถ้าเกิดว่าเก็บไว้กับตัวก็จะเป็นสิริมงคลไงจะได้ไม่ถูกแย่งไป
ก็เหมือนแย่งกันเหมือนทะเลาะกัน
แต่จริงแล้วเนี่ยเขาก็มีรอยยิ้มให้ได้เห็นแล้วมันเป็นความเชื่อของ
เหมือนเป็นการละเล่นกันแบบสมัยโบราณที่เด็กเข้าไปหยิบ
แล้วคนอื่นจะต้องมาแย่งไปได้ให้ได้นะแต่เราก็จะไม่ให้นะ
อะไรอย่างนี้ก็สนุกสนานนะคนแก่คนสูงอายุเขาจะมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะด้วย
คุณผู้ชมเห็นเนี่ยไลน์มาพูดคุยกับเราเลย นะบอกว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันพิธีกรรมแบบ นี้ ค่ะ อืม
บอกว่าการลำผีฟ้าเนี่ยโอ้มีจริงเหรอเนี่ย
ในสมัยก่อนสมัยโบราณเนี่ยคนไทยเราอยู่กับความเชื่อไง
เพราะฉะนั้นความเชื่อเรื่องพูดผีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ก็สืบทอดมาตั้งแต่ในสมัยโบราณบรรพบรุษปัจจุบันเขาก็ยังคงรักษาเอาไว้
เพราะว่ามันเป็นแบบว่าภูมิปัญญาเป็นแบบขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา
รักษาเอาไว้นั่นเอง เอาล่ะยังไม่หมดนะครับเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อ
มีอีกหนึ่งจังหวัดเดี๋ยวจะพาไปนะครับที่จังหวัดอ่างทองที่นั่นเนี่ยเขามีการล้มหมูเพื่อไหว้ผีโลง
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลแต่ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงต้องมาทำพิธีกันในช่วงนี้
ติดตามกันได้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไปดูภาพกันก่อนนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นี่เขาล้มหมูเป็นตัวเลยนะครับนี่คือพิธีแก้ผีโลงของชาวบ้านตำบลคลองขนากที่บริเวณบ้านเลขที่ สามสิบหกทับเจ็ด หมู่สอง ตำบลคลองขนากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณก็คือหากครอบครัวไหนที่ได้ลูกชายเป็นคนแรกของครอบครัวก็คือลูกชายหัวปีเนี่ย
เมื่อลูกชายคนนี้พูดคำว่าหมู พูดคำว่าหมูได้เนี่ยทางครอบครัวก็จะพร้อมใจกันสืบทอดในการทำพิธีแก้ผีโลงด้วยการหาซื้อหรือว่าล้มหมูตัวผู้หนึ่งตัว หมู
แบบนี้แหละเพื่อเป็นการทำพิธีเส้นไหว้พร้อมกับเหล้าขาวหนึ่งหายและน้ำพริกเผาหนึ่งถ้วยนะ
ก็จะทำพิธีเส้นไหว้แล้วก็จะนำชิ้นส่วนของหมูนั้นมาต้มให้สุกแล้วก็ให้เด็กชายคนหัวปีของครอบครัวเนี่ยได้จัดพิธีให้ได้กินเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล
คนนี้เหรอลูกชายคนโต
พูดคำว่าหมูได้ปุ๊บก็เลยต้องมาทำพิธีแบบนี้นั่นเอง
แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะนำหมูทั้งตัวที่ได้ทำพิธีแล้วเนี่ยไปชำแหละแจกจ่ายทำอาหารให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานหลังจากเสร็จพินเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็จะแจกจ่ายกันนะครับ
ค่ะ คือถ้าสมมติว่าเด็กเรียกคำว่าหมูได้กินหมูได้ ก็จะทำพิธีผีโลง บางทีเขาก็จะทำมาตั้งแต่พอสองขวบสามขวบ หรือบางคนที่ไม่พร้อม อย่างบางคนไม่พร้อมเนี่ยบางบ้านที่มีฐานะคอนแคนหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะผัดผ่อนไปเรื่อยๆแต่ต้องทำถือว่าเป็นประเพณีของที่นี่นะต้องทำทุกคน ถ้าไม่ทำแล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมียังไงมันบางครั้งก็มีอันเป็นไปอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อ โอ้ฟังแล้วก็ดูน่ากลัวนะแต่มัน
เขาก็สบายใจใช่เพราะเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไงใช่ไหมก็เป็นความเชื่อของเขาสบายใจก็ทำไปครับผมส่วนวันนี้สบายใจมากเลยสบายใจมากคุณผู้ชมไลน์มาเยอะมากเรื่องของเมนูเด็ดสุดสัปดาห์เนี่ยค่ะเมนูกระเพราสุดอะไรอร่อยสุดสุดเลยอันนี้คิดอะไรไม่ออกก็กระเพราใช่แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งสมมติมีเมี่ยงปลาทูอ
น้องใบตองนะตั้งอยู่บริเวณคูน้ำด้านหลังตลาดกรุงศรี
จริงเขาเริ่มสร้างมาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
หลังจากถนนคนเดินกรุงศรี เริ่มที่จะฮอตฮิตติดลมบน คึกคักเลย
ถูกต้องใครที่ไปอายุทยาก็ต้องไปแวะที่นี่นะครับ
ตอนนี้เขาทำการเพิ่มเติมขยายส่วนขึ้นมาก็คือโซนตลาดน้ำกรุงศรีน้องใบตอง
อยู่บริเวณด้านหลังของตลาดน้ำที่จำลองให้เป็นค่ายสมเด็จพระนเรศวร
อยู่ภายในตลาดนะครับก็ครบเครื่องทั้งเรื่องของของกินของฝากขนมไทยโบราณ
ของใช้ที่เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนอายุทยาและมีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นักท่องเที่ยว
ได้นั่งรับประทานอาหารพักผ่อนหย่อนใจนี่น้องคนนี้นั่งยิ้มชะม้อยชะไม้
นี่นี่ขนมอาหารเต็มไปหมดเลยคุณ โอ้สุดยอดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
เขาให้ใส่ชุดไทยไปขายด้วย

เด็กน้อยวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นนะครับ

ใช่แล้วค่ะและน่ารักมากนะ
เขาบอกว่ามันเป็นการสร้างเอกลักษณ์ให้กับตลาดนี้

แล้วได้เห็นถึงวัฒนธรรมในการแต่งกายของคนไทยด้วย
จะแบบเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจมาก

ใครที่จะมาเดินตลาดกรุงศรี
ช่วยเคลียร์ช่องท้องของคุณและกระเพาะอาหารของคุณเลย
เพราะว่ามันมีแต่อาหารน่าทานน่าทานทั้งนั้น

อย่างขนมหวานเนี่ยนะคะก็ทำกันสดเลย
ร้านนี้ฝอยทองทองหยิบทองหยอด
สดมากเลยแล้วก็อีกสารพัดเมนูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารคาวอย่างผัดไทย

ก็มีเหมือนกันยังไม่หมดคุณผู้ชม
มาถึงตลาดกรุงศรีแห่งนี้ต้องไม่พลาดอีกหนึ่งอย่าง

ใช่ยี่สิบบาททุกชามเลย

ข้มข้นมากกว่าเข้มข้นก็คือเจ้มจ้นนะคะคุณ

กินแบบก๋วยเตี๋ยวกะลาชิวชมนกชมไม้เพลิดเพลิน

และก็มาล้างปากกันต่อกับนี่เลยค่ะ
น้ำตาลสดหวานหวานไปถึงแม่ค้าเลยคุณค่ะ
นี่แล้วก็คือเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับ
ภาชนะที่ทำจากใบจาก

ใช่แล้วหวานหอมอร่อยชื่นใจนะจ๊ะ
ตลาดนี้เปิดทุกวันเลยมากันได้เลย
หลังสารกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แต่ถ้ามาวันศุกร์ช่วงเย็นเขาจะมีการแสดงแสงสีเสียง

แต่ที่สำคัญก็คือวันศุกร์ไปแล้วได้สองเด้งเลย
มีการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตาด้วยนะจ๊ะ

แนะนำยำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ใส่พวกพงพวกไข่อะไรเข้าไปนะ
ไข่เค็มก็ได้ไข่เยี่ยวม้าก็ได้
ไข่แบบไข่ยังมะตูมไข่ลวกไข่อะไรก็ใส่ลงไป
ถ้าเราอยากจะใส่ไข่เจียวไข่นกกระทา
พอแล้วแหละจะใส่เยอะอะไรขนาดนั้น

อีกหลากหลายเมนูที่คุณผู้ชมส่งมา

ช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเปิดพิษดาร

เขาบอกว่าเป็นของดีของเด็ด